มีคนที่เดือดร้อนนะฮะก็มาร้องเรียนต่อไทยรัฐของเรานะครับ
ผู้เดือดร้อนเป็นแม่ค้าขายข้าวกล่อง
เธอเคยโพสต์คลิปว่าถูกรถเก๋งของร้านขายข้าวกล่องเหมือนกัน
ซึ่งเป็นร้านข้างพาพวกมาจอดหน้าร้าน
แล้วมาหาเรื่องเธอโดยไม่มีสาเหตุ
แย่งลูกค้ากันอะไรก็ไม่ใช่แล้วอยู่มาหาเรื่องกันได้ยังไง
จนเป็นเหตุชุนละมุนชกต่อยนะฮะ
แจ้งความไว้สามเดือนแล้วแต่คดีมันยังไม่คืบหน้านะครับ
นี่คุณผู้ชมดูจากคลิปนะฮะจากคลิปจะเห็นว่ามีรถยนต์คันหนึ่ง
ขับเข้ามาจอดที่หน้าร้านของแม่ค้าซึ่งเป็นคนโพสต์
ซึ่งเธอก็มีอาชีพค้าขายเป็นแม่ค้าขายข้าวกล่อง
แล้วก็เจ้าของรถยนต์คันที่มาจอดเนี่ย
เขาก็ทำกิจการขายข้าวกล่องอยู่ร้านข้างกันเหมือนกันนะฮะ
แต่กลับไม่จอดที่หน้าร้านของเขาเองกลับมาจอดที่หน้าร้านของเรา
จากนั้นคนในรถก็ลงมาเป็นผู้หญิงหนึ่งคนเป็นผู้ชายสามคน
แล้วก็มีปากเสียงกับคนโพสต์แล้วก็แฟนของคนโพสต์
จนมีเรื่องลงไม้ลงมือกันอย่างที่เห็นชกต่อยกันนะฮะ
มันก็เห็นไกลหน่อยนะคุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็ตอนท้ายเรื่องท้ายคลิปก็ทำท่าเหมือนจะแยกกันไปแล้ว
ก็มีพ่อของฝ่ายที่ขับรถมาจอดวิ่งออกมาอีก
มันก็ชุลมุนกันอีกเพราะว่ามันก็มีเรื่องชกต่อย

เรื่องนี้นะครับมีการร้องเรียนในโลกโซเชียลด้วย
แล้วก็ร้องเรียนทีมข่าวด้วยทีมข่าวก็ไปพูดคุย
กับแม่ค้าขายเข้ากล่องคนโพสต์คลิป
เธอก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมแล้ว บริเวณอมตะนครจังหวัดชลบุรีนะครับ
บอกแบบนี้ครับบอกว่าขายข้าวกล่องที่นี่มาสามปีแล้ว
หน้านั้นไม่เคยมีปัญหากับใครไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใคร
รวมถึงเจ้าของร้านขายข้าวกล่องข้างด้วยนะฮะ
ก็กระทั่งลูกของร้านข้าง มาช่วยกันขายที่ร้านของเขา
จู่ก็ไม่รู้มีเหตุอะไร
พวกเขาก็ไม่มาคุยกับเธออีกเลย
อ้าวอยู่กลายเป็นคู่แข่งขายของกันอะไรหรือเปล่า
เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรนะไม่รู้เหตุผลอะไรที่ ร้านข้างเนี่ย
เขาไม่คุยกับฉันก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่ก็ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกันนะครับ
กระทั่งเช้าวันเกิดเหตุคือ ยี่สิบสอง มีนาคม
ตัวเจ้าของร้านข้างเนี่ยเขาก็มีปัญหาทะเลาะกับลูกค้า
แล้วพอช่วงสาย ขณะที่ผู้โพสต์เองกับแฟนเนี่ยกำลังจะเก็บร้านของเธอแล้ว
รถยนต์ของร้าน ข้างๆเนี่ยนะครับ ก็ขับเข้ามาจอดที่หน้าร้านของเธอ
แล้วจากนั้น ก็ลงมาถาม ว่ามองหน้าทำไมมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ตัวเธอเองงงฮะอ้าวอยู่

จอดรถหน้าร้านเธอแล้วก็ยังมาถามหาเรื่องเธออีก
มาถามอีกว่ามองหน้าทำไมทั้งที่เธอก็ไม่ได้มอง
จากนั้นนะฮะตัวคนขับรถเจ้าของร้านข้างก็หันมาชี้หน้าแฟนของเธอ
แล้วก็ถามอีกว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เห็นมองแล้วหัวเราะหัวเราะอะไร
กับแฟนก็บอกอะไรพี่ยังไม่ทันได้มองหน้า
ยังไม่ทันได้หัวเราะอะไรเลยนะครับพูดไม่ทันขาดคำครับ
ทางร้านนู้นเนี่ยปรีเข้ามาตบเลยนะคุณนะ ปรีเข้ามาตบ นะครับ
แฟนของเธอหลบทันจากนั้นนะฮะ ทางนู้นก็ยังเข้ามาทำร้ายอีกรอบ
มีการต่อสู้ชุลมุนกันอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
หลังเกิดเหตุทั้งสองฝ่ายบาดเจ็บฟกช้ำกันคนละเล็กละน้อยนะฮะ
ซึ่งเธอก็เข้าแจ้งความไว้ที่สพดหัวร่อ
พร้อมยืนยันจะเอาเรื่องเพราะเธอถูกทำร้ายก่อน
แต่คดียังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดแล้วเธอก็ไม่ได้แจ้งนะฮะว่า
ตอนนี้ร้านของเธอกับร้านข้างมันเป็นยังไงกันบ้างแล้ว
บาดหมางกันอยู่หรือเปล่านะครับ